ช่วงนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ

ตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่พอพาทินี
สวัสดีครับหมอไก่ครับ
ดิฉันจำแม่นเลยคุณชนะหมอไก่ค่ะ
เมื่อวานนี้หมอไก่กระซิบบอกมาว่าวันนี้จะมาพูดถึง

ในช่วงนี้นะคะถ้าสมมติว่าใครที่โสดอยู่แล้วอยากจะมีคู่นะคะ

เบรกเอี๊ยดเลยนะคะเบรกแรงเลยนะคะ
เพราะว่าในช่วงนี้จะมีอยู่สามราศีด้วยกันที่ถูกโฉลกกับความโสดนั่นเอง มา อุ้ ย เฮ้ย
มาดูกันเลยนะคะ ราศีแรกค่ะก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเอง ค่ะ

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพฤกษกนะคะเรียกได้ว่าดวงชะตาในช่วงนี้เนี่ยมีความก้าวหน้านะคะ
ถึงแม้ว่าจะก้าวหน้าช้าไปนิดนึงไปแบบเรื่อยๆแต่ก็ยังดีนะคะที่มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ
ในช่วงนี้การงานก็ถือว่าดีนะคะไปมีความไปได้เรื่อยนะคะ
ชาวราศีพฤษภค่ะในช่วงนี้ในใจคุณมันมีแต่คำว่างาน นะมีแต่คำว่างานเรียกร้องแต่เรื่องของการแบบว่าความก้าวหน้านะคะ อืม
ในเรื่องของการทำเงินมากกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจสักเท่าไหร่ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรัก

ใช่เลยค่ะนะคะซึ่งในช่วงนี้ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีมากเลยนะคะ
เพราะว่าถ้าคุณเป็นโสดเนี่ยคุณจะมีสมาธิในการทำงานในการสร้างรายได้ได้มากกว่าเวลาที่มีคู่
เพราะว่ามีคู่มันอาจจะมีภาระทางความคิด

ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
ช่วงที่ผ่านมาชีวิตเนี่ยตุ๊บปัดตุ๊บเป๋พอสมควรเลยนะคะ ค่ะ
ต้องเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหามากมาย
คือชาวราศีพิจิกษ์ต้องแก้ปัญหาค่อนข้างที่จะเยอะมาก
ถามว่าถ้าสมมติว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยใน
ช่วงนี้ถ้าคุณโสดจะดีไหมนะคะ

ขอให้คุณรักษาความโสดเอาไว้ดีเถอะค่ะ
ต้องคลองความโสดเหรอคะ
รักษาความโสดเอาไว้เพราะว่าความโสดของคุณเนี่ย
จะพาให้คุณรวยได้นะคะ

โอ้โหจะวุ่นวายปวดหัว มาก นะคะ อ๋อเหรอ
แล้วเสี่ยงกับการที่จะเจอคนที่ไม่จริงใจด้วยนะคะ

ใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าคนที่ยังไม่มีคู่

ในช่วงนี้อาจจะต้องพักในเรื่องความรักไปก่อนนะคะ

เพิ่งคิดถึงเรื่องความรักมากสำหรับชาวพิจิกนะคะ
แต่ถ้าใครมีคู่อยู่แล้วอย่าเพิ่งตีกันตอนนี้นะคะ
ใจเย็นนะ มันยังคงไปต่อได้ค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งราศีที่โสดแล้วรวยก็คือ

โห ราศีน้องใบตองนี่เขาโสดนานแล้วนะ นะคะ

เราต้องกล่าวในเรื่องของพื้นฐานดวงชะตากันสักนิดหนึ่งนะคะ
พื้นฐานดวงชะตาของชาวราศีกุมนั้นคุณเป็นคนมีเสน่ห์
เป็นคนที่แบบมีเรื่องความรักเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะคะ
แต่จริงในใจลึกเนี่ยเป็นคนขี้เหงาที่ชอบอยู่คนเดียว
แปลกไหมนะคะจริงชอบอยู่คนเดียวนะคะ
ซึ่งในช่วงนี้จะได้อยู่คนเดียวสมใจแน่

ใช่ค่ะเนื่องจากในดวงชะตานะคะจะมีดาวเกรดซึ่งเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
โคจรเข้ามาในดวงซึ่งดาวเกรดจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่ง
ก็คือเป็นดาวแห่งความสันโดดนะคะ
ในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยเลยสามารถรักษาความโสดได้เป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าชาวราศีกุมช่วงนี้เป็นโสดจะสบายใจกว่า
เพราะว่าคุณจะสามารถทำงานได้เต็มที่และชีวิตของคุณจะไม่วุ่นวายด้วย
นิดเดียวถ้าราศีกุมมีคู่แล้วยังไงดี
ก็ไม่ต้องเลิกกับแฟนค่ะก็ประคองรักกันไป

ถ้าเผื่อคุณมีแฟนแล้วไม่ต้องเลิกนะ

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่มีคู่แล้วก็ประคับประคองกันไปได้ค่ะ

คือหลายคนที่อยู่ในสามราศีนี้
ฟังแล้วเครียดอ้าวถ้าฉันไม่โสด

เย็นนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกันแต่หมายความว่าสามราศีนี้ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณโสดเนี่ย
มันจะโฟกัสไปที่เรื่องของงานโฟกัสไปที่เรื่องอื่น
เหมาะกว่าที่เราจะโฟกัสเรื่องของความรักนะคะ
เอาล่ะเอาเป็นว่าหลายคนอยากรู้ล่ะ
เคล็ดลับที่เราจะเสริมพลังเรื่องเกี่ยวกับความรักอย่างเงี้ยค่ะหมอไก่ ทำไงดีฮะ อ่านะคะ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
ทุกราศีเลยนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณหมอไก่พบกันสัปดาห์หน้า
มีหลายเคล็ดลับไปลองปรับใช้กันดูแล้วกันนะจ๊ะ